กลับมาติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยสัมภาษณ์อธิบดี
ทางด้านของกรมสารนิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศ

ถึงเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาต่างที่เกิดขึ้น
ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศเองต้องรับหน้าที่เดินหน้า
แก้ไขปัญหาประสานงานแล้วก็เวทีการประชุมต่าง

ประเด็นครับวันนี้รวบรวมมาฝากกันเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
จำลองสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นติดตามพร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับกระทรวงการต่างประเทศเป็นอีกหนึ่งกระทรวงนะครับ
ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างหลากหลาย โดยเฉพาะการดำเนินนโยบายระหว่างประเทศ แต่ว่าที่ผ่านมาประเทศไทยถือว่าเรายังสามารถยืนหยัดได้อย่างสง่างาม และน่าภาคภูมิใจครับ ถ้าหากว่าเรามองย้อนกลับไป ความท้าทายที่กระทรวงการต่างประเทศ
ต้องเผชิญมีอะไรบ้าง รวมถึงบทบาทสำคัญในการทำงาน แก้ไขปัญหาทำงานเชิงรุกมีอะไรบ้าง หนึ่งในคนที่จะให้ข้อมูลนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดนะครับ นั่นก็คืออธิบดีกรมสารนิเทศ และโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ
ศคุณเสกวรรณเมธีครับ สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับคุณธีรวัฒน์ครับ
ย้อนกลับไปครับหนึ่งปีที่ผ่านมาในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย
กระทรวงการต่างประเทศของเราต้องเจอกับอะไรบ้างครับท่าน
ครับสิ่งท้าทายต่างๆที่ทางกระทรวงก็ดำเนินการ
อย่างเชิงรุกนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับ
ซึ่งเป็นปัญหาที่เรื้อรังมาหลาย ปีแล้วนะครับ อืม
แต่ท่านนายกก็ได้ประกาศว่าการต่อต้านการค้ามนุษย์
เป็นวาระแห่งชาตินะครับ ซึ่งหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศ
ในส่วนนี้ก็คือเรื่องของการอธิบายให้กับนานาประเทศ
เข้าใจถึงพัฒนาการและความคืบหน้าในการต่อต้านการค้ามนุษย์
ซึ่งเป็นมีผลที่เป็นรูปธรรมครับแล้วก็สหรัฐที่เราได้ยินมาโดยตลอด ครับ
มักจะเพ่งเล็งในเรื่องนี้นะครับ ก็สหรัฐเองก็ได้ยกระดับ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาเห็นคนที่เป็นรูปธรรมในการต่อต้านการค้ามนุษย์
ซึ่งปัญหานี้ถามว่าณวันนี้ยังมีอยู่ไหม
ก็ยังมีอยู่ถูกไหมครับ ท่าน แต่ความพยายามในการแก้ไขปัญหาของเรา ก็ยัง มีอยู่ครับ
คือไม่หยุดนิ่ง ยังคงพยายามต่อไปและสิ่งที่เห็นก็คือว่า
อันดับเนี่ยของเราอยู่ในอันดับที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ให้กำลังใจกับการแก้ไขปัญหานี้ แต่ยังมีอีกหนึ่งปัญหาครับท่าน
ที่ถูกพูดถึงอย่างมาก มันมาพร้อมกับสิ่งนี้นะครับ
มาพร้อมกับเรือประมงครับแน่นอนว่านั่นก็คือ
ปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมายอีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะครับท่าน

อันนี้ก็คือสหภาพยุโรปนะครับ ก็คือว่าเขามีมาตรฐานเขา
แล้วเพ่งเล็งจับตามองประเทศไทยว่าการจัดระบบการประมง
ไม่ถึงมาตรฐานเขา ในขณะเดียวกันประเทศไทยก็ได้ประกาศ
ว่าเป็นวาระแห่งชาตินะครับ เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เรื้อรังมาหลายปีเช่นเดียวกัน
แล้วก็ทางได้มีการหารือกันห้ารอบโดยท่านทูตวีรชัย
เป็นหัวหน้าคณะแล้วณขณะนี้ประเทศไทยมีความคืบหน้า
ซึ่งเราคิดว่าผลปลายปีนี้น่าจะออกมาเป็นทางที่ดี
อีกหนึ่งปัญหาครับท่านหลายอย่างเหมือนกันนะครับ
เป็นความท้าทายและเป็นสิ่งที่หลายคนจับตามองอย่างใกล้ชิด

นั่นก็คือการโยกย้ายถิ่นฐานอย่างไม่ปกติ

ครับนี่คือปัญหาระดับภูมิภาคนะครับ
แต่ประเทศไทยก็ได้จัดการประชุมในเรื่องนี้นะครับ
สองครั้งโดยเชิญผู้ต้นทางประเทศต้นทาง
กลางทางและก็ปลายทางประเทศไทยเป็นกลางทาง
ประเทศไทยใช้หลักมนุษยธรรมก็คือว่า
เมื่อเขาใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน
บางทีเขาไปต่อไปถึงจุดปลายทางไม่ได้
ประเทศไทยก็ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม

อย่างเช่นให้น้ำมันเชื้อเพลิง หรืออาหารหรือน้ำครับ

เหล่านี้คือตัวอย่างของความท้าทาย

และเราก็ทำงานเชิงรุกอย่างที่ท่านบอก แต่ว่าอีกรูปแบบหนึ่งของความท้าทายก็คือว่า
การประชุมกับเวทีนานาชาติ ทั้งในภูมิภาคแล้วก็ในเวทีระดับโลก ความท้าทายมีอะไรบ้างครับท่านครับก็คือประชาคม
โลกเขามีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับในเวทีระหว่างประเทศ

ปีที่แล้วท่านนายกก็ได้ไปร่วมการประชุม

เรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ

แต่ที่สำคัญในระหว่างการประชุม

แล้วก็ประเด็นสำคัญที่ประเทศไทยขับเคลื่อน

โดยประเทศไทยเสนอแนวทาง
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นแนวทางในการพัฒนา

ที่นำไปประยุกต์ใช้นะครับ

เรายืนหยัดได้อย่างสง่างามและน่าภาคภูมิใจ

เวทีระดับภูมิภาคล่ะครับเป็นยังไงครับท่าน
ตอนนี้ประชาคมโลกมองมาที่เอเชีย

ภาพจัดการประชุมผู้นำของกลุ่มประเทศ

เดือนหน้านะครับ แปดถึงสิบ ตุลาคม

พูดถึงความคืบหน้าของความร่วมมือ หก ด้านนะครับ
ซึ่งเกี่ยวกับการพัฒนาครับ
เวทีการประชุมซึ่งเวทีนี้ก็ดูเหมือนกับว่ามี

อาเซียนนี่ประเทศไทยเป็นร่วมผู้ก่อตั้งอาเซียน

จนกระทั่งมีอาเซียนมีความสัมพันธ์
ร่วมมือกับนานาภูมิภาค
ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมนะ
ในเดือนหน้าเช่นเดียวกันนะครับ สิบสามถึงสิบหก ตุลา
โดยจะเป็นการประชุมระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศ
ท่านครับทั้งหมดนี้เนี่ยคือส่วนหนึ่งของความท้าทาย

แต่มองจากนี้ไปข้างหน้ายังมีความท้าทายอื่นๆ

กระทรวงการต่างประเทศจะเดินหน้าต่อไปยังไง

ครับกระทรวงการต่างประเทศถือว่าการต่างประเทศ
มีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับ
ทุกหน่วยราชการทุกภาคส่วนทุกภาคประชาสังคมนะครับ
เพราะฉะนั้นแนวทางการดำเนินนโยบายต่างประเทศ
คือใช้แนวทางของประชารัฐครับ
เพื่อเสริมสร้างและขีดความสามารถของประเทศไทยในการแข่งขัน
และยกระดับความอยู่ดีกินดีของประชาชนไทยครับ
คุณผู้ชมครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปีของกระทรวงการต่างประเทศ
ทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
และไม่หยุดยั้งเพียงเท่านี้อย่างแน่นอน
ประโยชน์สุดท้ายแล้วก็คือเพื่อประชาชนและเพื่อประเทศชาตินั่นเองครับ